วันนี้พบกับปู่และย่า
ผู้เป็นเสาหลักของบ้านที่ห้ามล้ม
เพื่อชีวิตหลานเจ็ดคนต้องอยู่รอด

ทำมาหากินด้วยความหวังที่ว่า
จะมีเงินมาซื้อข้าวให้หลานทั้งเจ็ดคน
ได้กินกันแบบไม่ต้องอดต้องอยากค่ะ
ทำไมหนูต้องคิดว่าหนูต้องออกไปทำงานเพราะอะไร

ความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ

ครอบครัวเกมต่อชีวิตในวันนี้นะครับ
จะพบกับย่าและปู่วัยชะลา
แม้เรี่ยวแรงเริ่มอ่อนลงทุกที
แต่พวกเขาก็ต้องกัดฟันสู้
เพื่อลมหายใจของแม่
และอนาคตของหลานถึงเจ็ดคน

เราไปติดตามชมพร้อมกันเลยครับ

มีภาระเลี้ยงหลานเจ็ดคน
หลานสามคนแรกเป็นลูกของลูกชายคนโต
คนแรกคือน้องชน คนที่สองคือน้องดา
คนที่สามคือน้องดีม
ส่วนหลานอีกสี่คนเป็นลูกของลูกชายคนที่สอง
คนแรกคือน้องนุ๊กคนที่สองชื่อน้องนุ่ม
คนที่สามชื่อน้องนุ้ยหลานคนสุดท้องชื่อน้องสี่
แล้วหนูยังมีภาระดูแลแม่อายุแปดสิบปี
ป่วยเป็นโรคอมพลึกอมภาษณ์ค่ะ

อาบน้ำก็ต้องอุ้มเข้าห้องน้ำ

ต้องคอยมาดูแลแก
เมื่อวันไหนที่ฉันไปทำงาน
ต้องให้หลานคือน้องชนกับน้องนุ๊กผัดกัน

หนูมีหน้าที่ดูแลทวด
หาข้าวหาน้ำให้ทวดกินค่ะ
บางวันผมต้องอยู่โรงเรียนเพื่อมาดูแลทวดแทนย่าครับ
ทวดจะจำชื่อหลานไม่ได้หรอก

พอร้องไห้ตอนเล็กเสียงแหลม

ตัวเขาชอบเรียกผมว่ากบครับ
ย่าเขาบอกว่าที่ทวดเรียกผมว่ากบ
เพราะว่าตอนเด็กผมร้องไห้เสียงดังเหมือนกบครับ
ทุกวันนี้ฉันกับแฟนก็ต้องไปรับจ้างมาเลี้ยงหลาน
ไปถอนย่าสับปะรด หักหน่อสับปะรดปลูกสับปะรดค่ะ
ทำงานไล่สับปะรดก็วันหนึ่งก็สองร้อยบาท

บางวันผู้ใหญ่บ้านแกก็จะเรียกให้ไปตัดไม้ริมทาง
เวลาไปตัดไม้ลำบากครับ เพราะว่าทางมันสูงกว่า
ไม้มันลงมาที่ต่ำก็ต้องงัดขึ้นไป
แฟนหนูก็เจ็ดสิบเอ็ดแล้วเวลาไปตัดไม้แบกไม้ขึ้นเนิน
หงายหลังก็มีค่ะ

ก็ไปจ้ำเอาใกล้ไม้ที่เราตัด
วันไม่มีงานรับจ้างครับ
ผมก็ขึ้นป่าไปหาสมุนไพรมาขายเล็กน้อย
พอได้ซื้อกินไปวันหนึ่ง
เวลาไปหาสมุนไพรในป่าผมไปคนเดียว
ไม่ให้ลูกให้เมียไปด้วยเพราะว่ามันอันตราย
เวลาหนูเห็นแฟนหนูไปทำงานก็สงสารเขา
เป็นห่วงกลัวเป็นลม แม่ เอ้ามาไงอะ เวลาหนูไปทำงานไอ้น้องชนก็จะแอบหนีตามไปจะไปทำด้วย ผมชอบแอบหลอยตาม

เวลาผมไปทำงานแล้วได้ค่าแรงมา
ผมก็จะแบ่งไปซื้อขนมให้น้องบ้างครับ
เพราะปกติแล้วปู่กับย่าจะไม่ค่อยมีเงินซื้อขนม
ให้หนูกับน้องๆกินเหรอครับ

รับจ้างแบกไม้ในป่ายุคาครับ
ตอนเย็นกลับบ้านมาเขาก็เดินเข้ามาทำหน้าแหยมา
กลัวย่าด่าเขาก็กำตังค์มา

ผมจะให้ย่าซื้อกับข้าวให้ผมกับน้องกินครับ

ก็ไม่อยากให้หลานไปทำงาน

ย่าจะพาหนูกับน้องๆไปเก็บมะขามมาขายครับ
ทุกวันนี้รายได้มันก็ไม่แน่นอน

หาปลามาทำกับข้าวให้ลูกให้หลานกิน
ก็พาหลานไปที่บ่อน้ำหลังบ้าน
เวลาไปช้อนกุ้งไปกันหมดบ้านเลยค่ะ
พอได้กุ้งมาย่าก็ไปทำกับข้าว

บ้านเรามันไม่มีเงินที่จะไปซื้อของดีมาให้หลานกิน
เนื้อหมูเนื้อไก่เนี่ยนาน

ทำไงเนอะจะมีเงินให้หลานกิน
ลำบากหนูก็อดทนได้
สงสารแต่หลานเจ็ดคน
เป็นห่วงอนาคตของเขาว่าเขาจะได้ดีไหม
หนูอยากให้หลานได้เรียนมากที่สุด
หนูเป็นห่วงปู่กับย่ามากเลยค่ะ
เวลาปู่กับย่าไปทำงานตากแดด
ร้อนหนูก็กลัวย่ากับปู่เป็นลมค่ะ
โตขึ้นหนูจะทำงานเลี้ยงปู่กับย่าค่ะ
หนูก็เป็นห่วงปู่กับย่า

หนูก็ไม่รู้ชีวิตหนูจะอยู่ยังไงครับ
ก็มีความฝันอยากมีเงินสักก้อน
เพื่อมาเปิดร้านขายของชำเล็กน้อยหน้าบ้าน
พอจะได้มีให้ลูกให้หลานได้กิน
ได้ส่งเรียนเพื่ออนาคตของเขาต่อไปข้างหน้า
จะได้ไม่ต้องลำบากเหมือนย่ากับปู่ทุกวันนี้
แค่ย่าลำบากกับปู่ก็พอแล้วลูกเอ้ย
ขอให้ลูกไปได้ไกลนะหลานรักของย่า

รายการเกมต่อชีวิตขอต้อนรับครอบครัวย่าแบ้มนะครับ

แต่อยู่ที่บ้านก็อีกกี่คนนะย่า
วันนี้ไม่ได้มาอีกสามคนนะครับคุณผู้ชม

เด็กทั้งหมดเนี่ยคือตั้งแต่เกิดเลยไหมครับเลี้ยงเข้ามา

เขาก็พากันไปทำงาน บางเดือนเขามีเขาก็ส่งให้มั่งสี่ซ่าห้าร้อย
อ่า บางเดือนไม่มีเขาก็ไม่ได้ให้
ก็แสดงว่าย่าก็ต้องรับภาระเลี้ยงดูเด็กทั้งหมดเนี่ยเจ็ดคนในบ้านหลังนี้ได้เรียนหนังสือกันหมดใช่ไหมครับคุณย่า
ค่ะใช่ค่ะ ย่าก็ต้องรับภาระส่งเรียนกันหมดเลย
ค่ะย่าแบ้มไม่ได้ดูแลแต่แค่เด็กเด็กเจ็ดคนเท่านั้นนะครับคุณผู้ชม
ยังมีคุณแม่ซึ่งเป็นแม่ของย่าแบ้ม เห็นบอกว่าร่างกายไม่ปกติ จ้ะ
ย่าเป็นคนดูแลเป็นหลักเลยป้อนข้าว อุ้มไปอาบน้ำเปลี่ยนผ้าอ้อม
แต่ถ้าพอผู้ใหญ่บ้านแกมีงานให้ทำก็เรียกไปทำแบบใกล้บ้านอย่างนี้
ก็จะให้น้องนุ๊กผัดกันกับน้องชนให้น้องชนไปเรียน
คือน้องนุ๊กจะอยู่บ้านดูทวดนะคะ ต้องลาโรงเรียนเพื่ออยู่ ค่ะ
ดูแลย่าทวด วันไหนที่นุกนุกนุกอยู่ ค่ะ
น้องชนจะไปเรียนเหรอลูก รู้สึกยังไงบ้างลูก ครับ
กับการที่เราต้องเรียนด้วยแล้วเราต้องแบกภาระ หนูรู้สึกว่า
มันหนักเกินอายุเราไหม ไม่หนักค่ะ เพราะอะไรหนูคิดอย่างนั้นล่ะลูก ได้แบ่งเบาภาระ
ปู่ครับค่าใช้จ่ายในบ้านของเราเนี่ยแต่ละวันใช้จ่ายเยอะไหม
วันหนึ่งก็ตกทำงานวันละสามร้อยก็เหลืออยู่ประมาณร้อยบาทครับ
ไหนน้ำปลาไม่มีกับข้าวไม่มีก็ต้อง ไปซื้อมาครับ
แล้วก็บางครั้งลูกหลานอยากกินขนมกินอะไรก็ไม่มีก็อดไว้ก่อนครับ
บางครั้งก็อดหยาก เหมือนหาได้วันหนึ่งก็ใช้วันหนึ่ง
ครับมาเป็นค่ากับข้าวบางทีแล้วเนี่ยพอได้ค่าแรงมาบ้างอะ
ซื้อไข่ ไข่แล้วก็มาทำเป็นไข่ตุ๋นเหรอ ค่ะ
กินกันกี่วันไข่ตุ๋นเนี่ย ก็ประมาณถ้าซื้อมากระบะหนึ่งก็กินอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งพอดี
แผงหนึ่งบางทีก็อาทิตย์หนึ่งค่ะไอ้วันที่ไม่มีเลยคือ
มีเงินติดบ้านกันอยู่กี่บาท ห้าบาท ห้าบาทนี้ก็ต้องล็อกไว้
คือหลานอยากกินขนมอยากกินอะไรก็บอกเบรกก่อนลูก ถ้าหลานเจ็บไข้ได้ป่วยก็ห้าบาทที่ล็อก
คือต้องไปซื้อยาพารามาให้หลานกิน อันนั้นคือมันจำเป็นมากเลยในยามที่เจ็บป่วย
ใช่ค่ะ ปู ในวัยเจ็ดสิบเอ็ดแล้วเนาะ ครับ ครับ
เหนื่อยไหม เหนื่อยครับแต่ก็ไม่เหนื่อยก็ทนครับ สู้ครับ
เคยท้อไหมครับ เคยครับท้อผมก็คิดไปทั่วมันไม่มีกินมันอดมันอยาก
โรงเรียนก็บางทีบางครั้งก็ขาดอะไรอย่างเงี้ยอยากจะให้เรียนให้เป็นดี
พ่อปู่ย่าก็โง่แล้ว ลูกหลานจะมาโง่อีกก็ไม่ใช่แล้วครับ
ทำไปก็คิดไป ปู่เป็นคนที่ไม่พูดไม่บอกกับครอบครัวด้วยอย่างเงี้ย
เวลาที่ปู่ท้อแล้วปู่เหนื่อยแล้วปู่ได้กำลังใจมาจากไหนอะจ๊ะ
จากลูกจากหลานจากแฟนผมครับ
หลาน น้อยจะ วิ่งเข้าไปกอด เพราะ เพราะ เพราะตัว เล็กผมอะ เห รอ
ไอ้น้องสี่ ถือขวดน้ำจะวิ่งเข้าไป น้องสี่ตัวเล็ก
หัวเราะแฮกไปถึงปูกินน้ำก่อนนะ
เขาจะพูดของเขาไปเรื่อยๆปู่เขาก็หัวเราะได้
คือว่าความสุขอยู่ตรงนั้น กำลังใจก็อยู่ตรงนั้น

รับภาระดูแลน้องกันด้วย ค่ะ

หนูทำอะไรเอานุ๊กก่อนเลยนุ๊กทำอะไรบ้างลูก

หุงข้าวเป็นแล้ว ทำกับข้าวเป็นยังลูก ค่ะ

ที่เป็นบ้างคือทำอะไรได้บ้างลูก
ก็ข้าวผัดข้าวได้

ดีแล้วผัดกะเพราได้นะทอดไข่อะไรได้หมดเลยเนอะ
เกี่ยวกับเรื่องทำกับข้าวหุงข้าวงานครัวไปแล้วอะสิ

ล้างถ้วยนะช่วยกันนะลูกน้องชนเห็นบอกว่าไปทำงาน

ครับ ผม แบกไม้อยู่ครับ หนูไปรับจ้างทำอะไร
หนักมากเลยนะเขามาจ้างยังไงอะลูกหรือว่าเราเดินไปขอเขา
เขาไม่มีคนงานช่วยครับ หนูก็เลยไปขอเขาช่วย
แล้วสาเหตุที่หนูทำไมหนูต้องคิดว่าหนูต้องออกไปทำงานเพราะอะไร
เพราะหนูเห็นย่าไม่มีตังค์ซื้อกับข้าวให้หนูกินครับ
สองคนปู่ย่านี่นะครับทำงานกันเนี่ยก็เพื่อเจ็ดชีวิตในครอบครัว
อยากให้หลานเนี่ยได้กินของอร่อยกับเขาบ้าง
มีอยู่ครั้งหนึ่งที่หนูได้กินของอร่อยที่สุดและมีความสุขที่สุดในครอบครัว
นั่นก็คืออะไรลูก หมูกระทะค่ะ
ได้กินนานหรือยังลูกอันนี้ นานแล้วค่ะ
ทำไมถึงถึงได้เป็นหมูกระทะกันลูก น้องบ่นว่าอยากกินค่ะ
แล้วหนูทำยังไงกันหนูมีสตังค์ไปซื้อกันเหรอ ไม่ค่ะบอกย่าค่ะ
ย่าหลานมาบอกเหรอค่ะ
บอกว่าแล้วย่าได้ยินแล้วย่าทำไง ก็บอกกับหลานว่าเออถ้าอยากกินหมูกระทะ
วันนี้เดี๋ยวย่ากับปู่ไปทำงานก่อนนะลูกถ้าได้เงินเดี๋ยวย่าจะแบ่งซื้อมาให้กิน
ร้อยก็แบ่งไปซื้อหมูกระทะให้เขาสามร้อย
แล้วหลานเป็นยังไงบ้างลูกได้กินหมูกระทะอร่อยไหม ดีมได้กินหมูกระทะไหมลูก อร่อยไหม อร่อยค่ะ กินค่ะ

ดีม พี่ชนกินเยอะสุดเลยอ่าแสดงว่าดีมจับตาดูอยู่ พอหลานได้กินวันนั้นแล้วย่ารู้สึก คือพี่โซนค่ะ

ภูมิใจที่ได้มีเงินซื้อให้หลานกินในชีวิตเลยครั้งแรกในชีวิต
ของย่าเลยค่ะ คือเห็นหลานนั่งกินแล้วบอกนั่งมองแล้วก็น้ำตาไหลบอกโอ้ยหลานเอ้ย นานๆได้กินเนาะลูกเนาะเขาก็
พากันเฮฮากินกันสนุกไปเลยแต่นึกถึงภาพนะที่เขาบอกนะ

วันนั้นนะกินกันแบบว่าเกลี้ยงเกลี้ยงเกลี้ยงเลยอะคุณผัก
ย่าเด็กก็กินกันเก่งด้วยผักเผือกก็กิน
อยากกินเหรอลูกเหรอดีม ทำไม

หนูไม่เคยกินค่ะ

เกมต่อชีวิตเดี๋ยวจัดให้

ย่าได้ทุนไปย่าจะเอาทุนไปทำอะไรครับ

อีกส่วนหนึ่งจะว่าเก็บไว้ให้หลานเรียน
อีกส่วนหนึ่งก็จะเอามาทำร้านขายของชำเล็กน้อย
พอได้ให้ลูกให้หลานได้กินต่อไปนะคะ
ทำไมถึงคิดอยากจะขายของชำล่ะครับ
แบบถ้าจะไปทำงานก็ไปไม่ได้
คือทั้งหลานทั้งแม่อย่างนี้

ถ้าไปทุกวันทุกวันหลานขาดโรงเรียนก็
หลานจะเรียนไม่ทันหมู่พันพวกเขานะคะ
ก็เลยสงสารหลานก็คิดอยากจะขายของนะคะ

ถ้าเกิดว่าเรามีของในร้านอย่างนี้อย่างน้อย
มันก็ยังมีของในร้านที่ทำกับข้าวให้หลานกินได้
แล้วก็ยังมีรายได้เข้ามาในบ้าน

มันก็ยังเป็นอาชีพที่อยู่กับบ้าน

คือที่บ้านก็คือยังไม่ค่อยมีร้านค้า

เราก็นะสู้กันต่อนะครับ
พวกเราขอบคุณสำหรับเรื่องราวที่มาถ่ายทอดในวันนี้นะครับ
แล้วก็ทางรายการเกมต่อชีวิตนะครับ
มีภาพถ่ายครอบครัวขอมอบไว้ให้เป็นที่ละลึก
เพราะผมเชื่อนะครับว่าภาพถ่ายของครอบครัวเป็นภาพแห่งความทรงจำที่ดี
ผมขอให้มีรอยยิ้มและมีความสุขตลอดไปนะครับ
ขอบคุณปู่กับย่าและเด็กมากนะครับ

พี่ๆทีมงานก็ได้นำเบอร์เกอร์
ที่เด็กอยากกินมาให้กินถึงที่เลย
หวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งความสุขที่เด็กได้รับกลับไปจาก
อร่อยค่ะ
คุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าร่างกายจะไปต่อแทบไม่ไหว

แต่ย่าแบ้มและปู่สมบูรณ์ก็ยังมีแรงฮึดสู้

และเป้าหมายที่มุ่งมั่นในการเพิ่มแสงสว่าง
ในอนาคตให้หลานที่พวกเขารัก

สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อสะสมเงินทุนและกล่องโบนัสลุ้นล้านไปให้ได้

เรายังมีเกมให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุก

ไปชมพร้อมๆกันครับ ขอเชิญแฟนรายการร่วมสนุกลุ้นรับรางวัลจากรายการเกมต่อชีวิตเพียงถ่ายภาพเซลฟี่ตนเองร่วมกับหน้าจอ
มือถือที่กำลังออกอากาศรายการเกมต่อชีวิต แล้วนำไปโพสต์พร้อมตอบคำถามใต้โพสต์ประจำวัน ในเพจ เฟซบุ๊ก เกมต่อชีวิตคำตอบใดที่ตอบถูกและโพสต์ภาพถ่าย
ซลฟี่ถูกใจทีมงานมากที่สุดรับ
Voucher จาก Big C มูลค่า ห้าร้อย บาทจำนวนหนึ่งรางวัลไปเลย รีบหน่อยนะครับ เพราะหมดเขตเที่ยงคืนของวันนี้
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ

และเกมสำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อครับ

กับกล่องโบนัสลุ้นล้าน

แต่อยากให้สะสมเงินทุนไปให้ได้ทุกข้อนะครับ
เราลุ้นแล้วก็เอาใจช่วยนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วครอบครัวใครจะขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

ในสี่เรื่องนี้ย่ามั่นใจเรื่องไหนย่าตอบเรื่องนั้นนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดสี่เรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งวัดดังฉะเชิงเศร้า
เรื่องที่สองสมาชิกในครอบครัว
เรื่องที่สามเวียสุกลวัฒน์
เรื่องที่สี่ซุปเปอร์แมน
เอาข้อสามเวีย ศุกลวัฒน์ค่ะ
เรื่องเวียสุกลวัฒน์ครับ
ทำไมถึงเลือกเรื่องของน้องเวียครับ

ชอบดูหนูเขาเล่นหนังค่ะ
แล้วก็ชอบดูรายการเขาขี่รถไปเที่ยวที่ต่างนะคะ

ถ้าเทียบกับปู่สมบูรณ์ตอนหนุ่มเนี่ยใครหล่อกว่ากัน
อุ้ยลอยแล้วปู่ลอยแล้วลอยแล้วลอยลอย
พอจะรู้ไหมว่าเขาเป็นคนภาคไหน

เหรออีสานแถวไหนพอจะนึกออกไหม
นึกไว้ก่อนนะเพราะ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เวียสุกลวัฒน์เป็นคนจังหวัดอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งอุดรธานี
ตัวเลือกที่สองขอนแก่น
ชอบพี่เวียมานานนานค่ะ
ย่าเป็น เอฟ ซี พี่เวียเลย
เอฟ ซี เขาแปลว่าอะไรก็ไม่รู้เห็นแต่เขาพูดกัน
เอาล่ะครับอย่าแบมออกตัวเป็น เอฟ ซี พี่เวียขนาดนี้แล้ว
จะตอบถูกไหมครับเนี่ย
เอาตัวเลือกที่สองขอนแก่นค่ะ
ตัวเลือกที่สองขอนแก่นครับ

แต่ตอบไปแล้วนะครับแล้วตอบเร็วมากด้วยนะครับ

ถูกข้อแรกก็ห้าพันบาทนะครับ
สะสมเงินให้ได้มากที่สุดถูกไม่ถูกถูกถูก

ถูกครับ

เกิดที่อำเภอมันจาคีรี
จังหวัดขอนแก่นจริงด้วยนะครับ

จากจังหวัดฉะเชิงเซาตอบไปแล้วหนึ่งข้อ
ถูกด้วยนะครับได้รับเงินทุนต่อชีวิตสะสมอยู่ที่

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

น้องชนนะครับจะเลือกเรื่องไหนให้กับน้องชนครับ

ก็คือเรื่องวัดดังฉะเชิงเศร้า
สมาชิกในครอบครัวซุปเปอร์แมน

ขอเชิญน้องชนมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เพื่อครอบครัวของเรานะครับเก็บสะสมไว้ให้ได้นะครับ
หนูทีมงานบอกว่าฮีโร่ในดวงใจของน้องชนก็คือ
จุดเด่นของเขาคืออะไรลูกซุปเปอร์แมนอะ
แล้วการแต่งตัวเขาเป็นยังไงลูกซุปเปอร์แมนอะ
เอาละลูกคำถามเกี่ยวกับซุปเปอร์แมนพร้อมไหม

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ข้อใดไม่ใช่พลังของซุปเปอร์แมน
ตัวเลือกที่หนึ่ง พ่นลมหายใจเป็นน้ำแข็ง
ตัวเลือกที่สอง ใช้ตาหยุดเวลาได้
ทั้งบ้านมีชนรู้จักซูเปอร์แมนคนเดียวค่ะ
ถ้าหนูได้ตอบข้อนี้หนูต้องตายได้แน่เลยค่ะ
ตัวเลือกที่หนึ่งพ่นลมหายใจเป็นน้ำแข็งครับ
ตัวเลือกที่หนึ่งพ่นลมหายใจเป็นน้ำแข็งครับ

เราถามว่าข้อใดไม่ใช่พลังของซุปเปอร์แมนนะครับ

ตัวเลือกที่หนึ่งพ่นลมหายใจเป็นน้ำแข็ง

ข้อใดไม่ใช่พลังของซุปเปอร์แมนนะครับ

ใช้ตาหยุดเวลาได้นะครับ
ใช้ตาหยุดเวลาได้เนี่ยไม่ใช่พลังของซุปเปอร์แมน
แต่ตาของซุปเปอร์แมนสามารถมองทะลุผนัง
มองเห็นระยะไกลได้แล้วก็ปล่อยแสงเลเซอร์ได้นะครับ
แต่ไม่สามารถใช้ตาแบบนาฬิกาเดินอยู่หยุดไม่ได้นะครับ
ตอนนี้น้องชนจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ปู่นะปู่สมบูรณ์นะ
แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับปู่สมบูรณ์ครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสองเรื่องก็คือเรื่องวัดดังฉะเชิงเศร้า
และเรื่องสมาชิกในครอบครัว
คิดดูดีว่าปู่น่าจะตอบเรื่องไหนได้บ้าง
ระหว่างเรื่องวัดดังฉะเชิงเซาและสมาชิกในครอบครัวลูก

เออเอาเรื่องนี้นะสมาชิกในครอบครัวนะครับ
ขอเชิญคุณปู่สมบูรณ์มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
เด็กเยอะแบบนี้ทะเลาะกันบ้างไหม?

ต้นสุดก็มีชัชชนนะครับ

แล้วมืนแล้วไปรับจ้างทำงานทำการ

น้องนุ่งจะได้ซื้อกินซื้ออย่าง
แต่ความสนของเขาเป็นประโยชน์นะปู่
ก็ถือว่าเขาสนแบบขยันขยันนะ
เอาล่ะปู่จ๋าเกี่ยวกับเรื่องเด็กในบ้านนี่แหละ

เขาผมสั้นกันเรียบร้อยมาแล้วเนี่ย

เขาเอาตะไคร้ลักตะไคร้ผมไปตัดเอง

เฮ้ย เออเอ็นดูจริงเลย แล้ว

มีนะ มีต้องไปแก้ไขใหม่
คำถามของเราเกี่ยวกับทรงผมของเด็กนี่แหละ

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ภาพใดคือ

ทรงผมของน้องดรีม
ตัวเลือกที่หนึ่งภาพที่หนึ่ง
ตัวเลือกที่สองภาพที่สอง

ผมมองข้างหลังมันสูสีกันครับ
ภาพที่หนึ่งอะผมเขาไม่แหว่งอาจจะเป็นดีม

คำถามนี้ใกล้ตัวแบบสุด
คุณปู่เองก็ดูเหมือนจะจำผมของหลานๆได้ด้วยข้อ
อย่าให้พลาดนะครับคุณปู่

ตัวเลือกที่หนึ่งภาพที่หนึ่งครับ
ภาพที่หนึ่งปู่ตอบว่าเป็นน้องดีมใช่ไหม ครับ

อย่างภาพที่สองปู่น่าว่าน่าจะเป็นใครอะ

แล้วก็เขาตัดผมเขาก็ไม่ได้บอกใครเลยนะ

เอาละแต่เป็นหลานในบ้านนะครับ

ภาพที่หนึ่งเป็นคำตอบที่
ถูกครับ หยุด
เออ
ภาพที่หนึ่งนะฮะก็คือน้องดรีมนะฮะ
และส่วนภาพที่สองเป็นใครนะเหมือนใครนะ

ใช่ด้วยครับเป็นภาพน้องนุ๊กด้วยครับ

นี่ไปดูพร้อมกันครับ
ตอบไปแล้วสามข้อถูกสองข้อนะครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ได้รับทุนต่อชีวิตสะสมอยู่ที่
หนึ่งหมื่นบาท

นั่นก็คือเกมสำหรับครอบครัวนะครับคุณผู้ชม

จะสามารถพิธีโจทย์ของเราไปได้หรือไม่
จะได้รับทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทกลับไปบ้านได้หรือเปล่ากับ
กล่องโบนัสลุ้นล้านสักครู่เดียวครับ
เข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
และตอนนี้นะครับครอบครัวตอบคำถามไปแล้วสามข้อ
สะสมเงินทุนรางวัลไปได้ในตอนนี้นะครับ

และทางรายการนะครับยังเหลือเกมสำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อนะครับ
ถ้าทำได้ภายในเวลาสามนาทีก็สะสมเงินทุนเพิ่มอีกห้าพันบาท
ลุ้นและเป็นกำลังใจกันนะครับว่าครอบครัวของยาแบ้มนะครับ
จะสามารถทำข้อนี้ได้สำเร็จหรือไม่นะครับ

ไปโรงเรียนนะลูกในช่วงวันเด็กมีกิจกรรมไหมที่โรงเรียน

เขาให้ทำอะไรบ้างลูกวันเด็กเล่นเกมไหม

เขาเล่นเกมอะไรกันลูกเกมอะไร

เป่าแป้งเหยียบลูกโป่งเก้าอี้ดนตรี

เอางี้ดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้นะ
สำหรับครอบครัวนะครับอาจจะไม่เหมือนกับโรงเรียนในวันเด็กนะครับ
เพราะว่าครอบครัวเราชอบกินไข่กันถูกไหม

เกมสำหรับครอบครัวในวันนี้จะเกี่ยวกับ

ใครจะเป็นตัวแทนของครอบครัวครับ

มีไข่นะฮะหนึ่งแผง

เดี๋ยวไอ้น้องดีมจะเป็นคนส่งไข่ให้ใช่ไหมลูก

เดินผ่านอุปสรรคไปนะฮะแล้วเอาไข่ไปวางไว้อย่างที่ที่เรากำหนดนะลูกนะ
เดี๋ยวใครเดินคนแรกพอไข่วางถึงที่ปั๊บ

และกติกาสำหรับข้อนี้นะครับก็คือ
นำไข่ไก่ไปวางตรงที่กำหนด
จำนวนสิบสองฟองภายในเวลาสามนาที
คนละสี่ฟองนะครับพร้อมไหมครับเด็กน้อย

ทำกันได้หรือไม่นะครับ ไปเลยลูก

เร็วเกินแล้ว

โอ้ย
กล่องโบนัสหมายเลขหนึ่งนะครับ สามพันบาท
กล่องโบนัสหมายเลขสองนะครับ สองพัน บาท
กล่องโบนัสหมายเลขสามนะครับเกมต่อชีวิตมีมูลค่าห้าพันบาทนะครับ
และกล่องโบนัสหมายเลขสี่นะครับ สองพัน บาท
ครอบครัวของย่าแบ้มนะครับจากจังหวัดฉะเชิงเซาได้รับโบนัสนะครับ
บาทและเงินทุนต่อชีวิตสะสม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
รวมทั้งสิ้น สองหมื่นห้าพัน บาท
ถามย่าดีกว่าย่าครับ
ต่อชีวิตได้ไหมครับ สองหมื่นห้าพัน บาทในวันนี้

จากของอาจจะเป็นน้ำมันพืชมีไข่มีข้าว
มีของที่จำเป็นก่อนนะครับ
แล้วก็อาจจะยังไม่ได้ซื้อมามากมายไก่กอง

ลูกค้าจะได้เข้ามาแล้วเขาได้ของกลับไป

วันนี้ต้องขอขอบคุณครอบครัวย่าแบ้ม

ที่มาแบ่งปันเรื่องราวชีวิต
และมาเป็นตัวอย่างของคำว่าสู้
ความอดทนและหัวใจที่แข็งแกร่งจริง

ขอบคุณทุกชีวิตที่มาบนเวทีวันนี้นะครับ
ผมขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ

และขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามาในครอบครัว

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้

และวันอาทิตย์ทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองเวลาหกโมงเย็นนะครับวันนี้หมดเวลา
ชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
ของในถังขยะที่เขาโยนทิ้งแล้ว
มันคือของมีค่าสำหรับครอบครัวของผม

เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย